กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้าคลิปโด่งดังในโลกโซเชียล
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปนะคะกรณีผู้ชายสองคนเป็นแขกไม่ได้รับเชิญ
อันนี้พ่อฝ่ายเจ้าสาวเขาบอกมานะคะไปเมาแล้วก็ป่วนกลางในงานแต่งนะคะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาให้ได้ดูกันแล้วล่าสุดมีคลิปใหม่ออกมานะคะ
แต่เอาเป็นว่าเรื่องของคดีความมีความคืบหน้าด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนคุมตัวส่งฟ้องศาลพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะในวงกลมสีขาวที่เราวงกลมให้เห็นนะคะ
เป็นผู้ชายหนึ่งในสองคนมีเสื้อขาวกับเสื้อเขียว
เสื้อเขียวเนี่ยพยายามขึ้นไปบนเวทีไปป่วนไปร้องไปเต้นบนเวที
คือไปรบกวนเขาอะค่ะเขาก็ไม่ได้เชิญไปนะ
พอเขาห้ามให้ลงมาเนี่ยก็ไม่พอใจค่ะ
ลงมาข้างล่างแล้วเอาปืนลักษณะเหมือนปืนลูกซองอะค่ะ
มายิงข่มขู่เจ้าภาพแล้วก็คนที่เป็นแขกที่ไปร่วมงานแต่งนะ
อีกคนหนึ่งเมื่อวานเป็นผู้ชายเสื้อขาวอ้างตัวว่าเป็นทหารอากาศ
เมื่อวานได้เห็นคลิปแล้วเนี่ยไงมาแล้วนะเสื้อขาวนะ
แล้วมีคนไปถ่ายคลิปพยายามแลบลิ้นปลิ้นตาแล้วก็อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารอากาศนะ
ผมไม่กลัวหรอกแล้วใครที่จะมาคุยกับผมเนี่ยต้องยศใหญ่กว่า
พลเอกเท่านั้นผมถึงจะคุยด้วยนะคะแล้วถ่ายเนี่ยอย่าถ่ายอย่างเดียวนะ
เอาไปโพสต์ประจานผมด้วยจัดให้ จัดให้
สามคลิปเลยทีนี้ สามคลิปรวดเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊กโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าคิตตี้
ชัดธัญญาพีเคขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะมีการโพสต์นี่แหละ
คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพของเมื่อวานนะคะ
แล้วโพสต์คลิปนี้พร้อมกับเขียนข้อความว่าเสื้อเขียวกับเสื้อขาว
อ้างตัวว่ามียศสูงค่ะประเทศไทยอะไรก็ได้
แฮชแท็กงานแต่งหรือสงครามโลกแฮชแท็กแชร์ไปจับตัวมันให้ได้
นี่นะคลิปนี้ความยาวสักประมาณสามนาทีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานแต่งที่หมู่สามอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเศษของเมื่อวานสื่อก็คือวันที่สิบมีนาคมนะคะ
คือหลังเกิดเหตุทางเจ้าภาพเองก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายสองคนนี้แล้ว
เสื้อเขียวกับเสื้อขาวเนี่ยนะ กระทั่งช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพศพปลาไปจับกลุ่มทั้งสองคนได้
ขณะที่มีการตั้งด่านตรวจบนถนนพหลโยธินลำปางตากขาล่อง
ทราบชื่อต่อมาก็คือชื่อว่า ฟังชัดนะคะ
ค่ะทหารไหม พันจ่าอากาศเอก กรฉัตรทองธรรมชาติ
หรือเขาใช้อีกชื่อหนึ่งว่าพิชยนิธิพุทธางกูล
คนนี้เนี่ยอายุสี่สิบหกปีส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ
นายทองหล่อฉิมสันเทียอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
นอกจากจะกลับจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ย
ก็ยึดของกลางได้ด้วยนะคะเป็นปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกด้วยกันค่ะ
และล่าสุดเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เดินทาง
พบกับชาวบ้านที่เขาก็อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปด้วยคลิปแรกเนี่ย
ที่เขาถ่ายไว้เป็นกรณีชายเสื้อเขียวเป็นฐานอากาศนะคะ
ส่วนอีกคลิปคลิปที่สองเป็นภาพขณะที่
ชาวบ้านกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนาน

ก็ไปปวดบนเวทีแบบนี้เสื้อเขียวนะคะ

คาดว่าทั้งคู่เนี่ยตอนที่ชาวบ้านไปห้ามเนี่ย

เป็นคลิปก็มีการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าของคลิปกันหน่อยค่ะ
ก็คือตอนแรกเขาอยู่ข้างล่างเวทีก่อนใช่ไหมคะทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบโวยวายขึ้นอยากขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีค่ะเขาก็ขึ้นไปบนเวทีเลยแล้วก็เหมือนไปรบกวนแบบพวกนักร้องเงี้ยค่ะอยากเขาอยากจะร้องเพลง ก็เลยได้ถ่ายคลิปไว้นิดนึง ใช่ก็เลยถ่ายคลิปไว้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอะใจว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบ
แล้วก็ใช้ปืนข่มขู่แบบคนในงานเนี้ยค่ะ ตอนนั้นใครไปขอเขาลงเวทีหรือไหมครับ ก็คือพวกที่อยู่ข้างล่างอะค่ะอืมก็บอกให้เขาลงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนไม่พอใจแล้วก็
จากนั้นก็เพลงสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์เลยค่ะ

เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าเขามีปืนไงคะ
พอเขาชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนก็หลบไปอยู่ข้างหลังเวทีหมดเลย
เพราะว่ากลัวได้รับอันตราย

คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง

สำหรับพฤติกรรมพฤติกรรมของทั้งสองคน

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งก่อนหน้านี้
ตำรวจสพวังเหนือก็มีการ

คือ หนึ่ง มีอาวุธปืน สอง พกพาอาวุธปืน

เดินทางมาร่วมสอบสวนด้วย

ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดลำปาง
และคัดค้านการประกันตัว

ยิ้มได้ยังยิ้มได้
แต่ว่าช็อตนี้ไม่มีแลบลิ้นปิ้นตาแล้วนะ

เพราะอะไรเพราะอะไรเมานั่นแหละ เมาเมา